บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะเช้าแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ข่าวแรกดิฉันดีใจมากที่ได้อ่านข่าวของไอดอล
แล้วจะบอกว่าโอ้โหสวยสะพรึงตะลึงกันทั้งงานเลยทีเดียวนะคะ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปติดตามภาพข่าวได้เลยค่ะ
ดิฉันเชื่อคุณเพราะว่าคุณไปร่วมงานมาด้วย
ชนิดที่เรียกได้ว่านี่แหละซุปตาอันดับหนึ่งของวงการนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณอ้ำแล้วก็คุณพี่เอนะคะผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
มาร่วมงานประกาศรางวัลนี่แหละมายามหาชน สองพันสิบ
และแน่นอนค่ะซิลรางวัลไปแบบสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียว
ต้องบอกว่าสาวอ้ำกับงานประกาศรางวัลแบบนี้ห่างหายไปนานมากจนหลายคนตั้งคำถามนะว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนี้พี่อ้ำปฏิเสธการรับรางวัลหรืออย่างไร
หรือว่าไม่มีคิวงานว่างหรือเปล่านะคะทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีชื่อเข้าชิงอยู่บ่อย
แต่ว่าครั้งนี้บอกเลยว่าแม่มาแล้วจ้ามาในรอบสองปีเลยนะคะ
คัมแบ็คทั้งทีไม่มีผิดหวังสวยจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะดูเลย
ยังคงเรียกแสงแฟลตได้จากสื่อมวลชนเช่นเคยค่ะ
พี่อ้ำขึ้นรับรางวัลนานแล้วเหมือนกันเนอะ ใช่ค่ะ
พอได้กลับมาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำ?
ก็เหมือนเดิมค่ะอบอุ่นเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนะคะน่าจะสองปี
บอกว่าปีหน้าอาจจะได้ออกบ่อยขึ้นเพราะเพิ่งพระนาง

พี่เออาจจะทำการถ่ายรูปอยู่

หลังจากที่พูดถึงเรื่องการมาร่วมงาน

คุณอ้ำก็เผยถึงทริปบุญล่าสุด

บอกว่าเป็นการไปครั้งแรกในชีวิตเลย

ซึ่งใครที่ลุ้นว่าสาวอ้ำจะขอพร

บอกว่าครั้งนี้ขอพรให้กับคุณพ่อคุณแม่
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่างเดียวเลยค่ะ

คุณอ้ำถ่ายภาพลงแท็กไปเลยนะคะ

เพราะว่าเป็นเจ้าของคือใคร
ไฮโซฟลุกนั่นเองค่ะ
จะเรียกหวานใจเกรงใจแม่ด้วยถามแม่ก่อนว่าแม่ให้

ว่าเออก็เหมือนคุยกันอะไรอย่างนี้นะ

นี่ออร่าเลยใช่ไหมนี่ดิฉันขอเล่านิดนึงคุณเมื่อคืน

แล้วก็คุณอ้ำเดินผ่านหน้าแหม่เสียดายตอนนั้น
ฉันก็แบบความเป็นติ่งความเป็นติ่งอ้ำพัชราภาก็เลยบอกว่าพี่อ้ำคะขอจับ
มือหน่อยนางหันกลับมาให้จับนะจ๊ะ ไม่ถือตัวสุดสุดยอดมากค่ะดีใจเมื่อคืนนี้ไม่ล้าง โอ้ยน่ารัก
มือแล้วนะจนตอนนี้ก็ไม่ล้าง ไม่น่ากลิ่นอะไรเหม็นๆแล้วนะคะตอนนี้